แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามรัฐบาลไฟเขียวให้สามารถผู้ชมเข้าสนามได้
ก็จะมีโอกาสเปิดสนามให้ดูกันแน่นอนครับ
เตรียมเปิดสนามนัดแรกสุดสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นการกลับมาจากการแข่งขัน
รายการแรกของสมาคมกีฬาฟุตบอลเลยครับ
หลังจากสภากรรมการนั้นมีมติเห็นชอบ
ผ่านร่างระเบียบการแข่งขันภายใต้มาตรการของทางสบค.
โดยบิ๊กปอมคุณอดิศักดิเบนจาสิริวัล
ประธานพัฒนาฟุตซอลแล้วก็ฟุตบอลชายหาด
ก็บอกนะครับว่าฟุตซอลลีกปีนี้จัดแข่งในรูปแบบ
แข่งขันแบบปิดโดยใช้สนามกลาง
แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ฝ่ายจัดการแข่งขัน
ร่างระเบียบแบบเปิดเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
แล้วถ้าเกิดรัฐบาลไฟเขียวอนุญาตให้แฟนฟุตซอลเข้าชม
ก็จะเปิดให้ชมทันทีครับ
ระเบียบที่เราร่างไว้เนี่ยนะฮะก็มีทั้งสองแบบนะครับ
ก็คือมีระเบียบที่ร่างไว้สำหรับการแข่งขันแบบปิดนะครับ
แล้วก็เป็นระเบียบที่เราร่างไว้สำหรับเกณฑ์การแข่งขันแบบเปิดนะครับ
อาทิเช่นเราจะมี การนั่งของผู้ชมเนี่ยนะฮะ
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับสัปดาห์แรก
วันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคมมีสี่คู่ที่น่าสนใจ
ส่วนวันอาทิตย์ที่สองสิงหาคมก็ติดตามได้นะครับ
ไปดูเรื่องของอนาคตฟุตบอลไทยเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดครับ
ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมตามสัญญา ซึ่งพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ให้สัมภาษณ์ว่าเตรียมจะขอความช่วยเหลือ
จากภาครัฐแล้วก็เอกชนเพื่อให้บอลไทยเดินหน้าต่อไปได้
ล่าสุดดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็บอกนะครับว่ารับทราบเรื่องนี้จากสมาคมแล้วแล้วก็เรื่องของเม็ดเงิน
ต้องศึกษาในรายละเอียดว่าสามารถใช้เงินส่วนไหนมาช่วยได้บ้าง
ซึ่งกรกฐนะครับก็อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของเงินรางวัลค่าตอบแทนผู้ตัดสิน
สำหรับเงินสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นจะต้องเป็นผู้จัดหาในส่วนนี้เอง
ประเด็นที่ไทยลีกสามนะครับกำลังเผชิญกับวิกฤตอย่างหนักเลย
แล้วก็อาจจะไม่ได้งบในการสนับสนุนทีม
ผู้ว่ากกทก็ยืนยันว่ากำลังพิจารณาในการช่วยเหลือส่วนนี้เช่นเดียวกันครับ